เรื่องของบ้านที่ให้เช่าแล้วมีกรณีปัญหาถูกทิ้งร้างนะครับจนพังเสียหายไปหมด
เอาข้าวเอาของไปด้วยมีอีกแล้วนี่บ้านหลังนี้คุณเขียนมาสอนเจ้าของซื้อมาสามล้านกว่า
ทีนี้เขาไม่ได้อยู่เขาก็เอางี้ดีกว่าคือบ้านอยู่ไม่ไม่ได้อยู่เนี่ยมันโซม
ให้คนเช่าเนี่ยยังเหมือนมีคนดูแล โอ้แต่กลายเป็นว่าคนมาเช่าแล้วมันโซมยิ่งกว่ามันเละเลยอะ
คือใจคนให้เช่าก็คืออะมีคนดูแลบ้าน แล้วก็ได้ค่าเช่าด้วย ดูขวามือเนี่ยคือบ้านตอนซื้อมาใหม่โอ้
ซ้ายมือคือตอนที่คนเช่ามันหนีไปแล้วเสียดายบ้านเนอะดูสิเนี่ยเห็นไหมโอ้โหพื้นท่งพื้นที่นะสวยเลยอ่ะบ้านเนี้ยนะครับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นบ้านของนายปียพงศ์บุตรโสอายุ๓๑ปีให้นางสาวสุดารัฐพงสมศรีทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดขอนแก่นกับสามีเช่า
เขาก็คิดค่าเช่าไม่แพงนะอ่าท่านผู้ชมคิดว่าค่าเช่าเท่าไหร่เนี่ยหลังจากเนี้ย เดือนละ แปดพัน บาท ไม่แพงเลยนะครับมีพื้นท่งพื้นที่สวยงามทีเดียวให้เช่ามาหนึ่งปีสามเดือนช่วงแรกๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อืม ค่ะ
แต่ว่าคุณปิยพงศ์เขาก็ไม่ค่อยมาดูบ้านนะเขา ก็ไว้ใจไงเห็นว่าอาจ่ายค่าเช่าวางมัดจำอย่างดีหลังๆเอ๊ะไม่จ่ายมาดูอีกทีหนึ่งโอ้โห ข้าวของกระจัดกระจายประตูหน้าต่างพังหมด อืม
เปิดเข้าไปดูในบ้าน พังยันฝ้าเพดานอะฝ้าเพดานในห้องนอนในร่วงลงมาแบบกลิ่นเหม็นอับ
คราบอุจจาระของสุนัขเนี่ยโอ้โหมีเกือบทุกที่ในบ้าน
คือตอนที่คนเช่ามาเช่าเนี่ย เจ้าของบ้านบอกว่าก็รู้แหละว่าเขาจะเลี้ยงสุนัข
ก็คิดว่าก็คงเหมือนคนทั่วไปที่เลี้ยงหมาเขาก็คงดูแลอะไรของเขานี่แหละ
ไปไปมาเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้นายปียพงศ์เจ้าของบ้าน
ให้แม่บ้านมาทำความสะอาดมาเคลียร์พื้นที่มาเคลียร์จัดการสิ่งปฏิกูลต่าง
ที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านนะครับทำความสะอาดโดยรอบบ้าน
ให้ช่างเข้ามาตรวจสอบความเสียหายเพื่อประเมินการซ่อมแซม
ว่าแต่ละจุดแต่ละจุดมันพังเสียหายเท่าไหร่แบบไหนยังไง
พบว่าพื้นบ้านชั้นบนที่ปูด้วยไม้ปาเก้ต้องลื้อทำใหม่ทั้งหมดนะฮะ
ประเมินมูลค่าความเสียหายในการซ่อมแซมนะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท
ซึ่งนายปิยพงศ์เจ้าของบ้านยอมรับว่าตอนที่ให้ผู้เช่ารายนี้เช่าบ้านเนี่ย ไม่ได้คัดกรองแบบละเอียดจริงๆ เห็นว่าเขาจ่ายค่ามัดจำมาก่อนล่วงหน้า หนึ่งหมื่น บาทแบบไม่มีปัญหาอะไร แต่เขาขอให้เจ้าของบ้านเนี่ยช่วยติดแอร์เพิ่มให้อีกหนึ่งตัว มาดูล่าสุดที่หนีไปเนี่ยแอร์ไอตัวนั้นอะเอาไปด้วย อืม ค่ะ อืม
ก้อนดีดีอยู่เลยใช่ครับยังเป็นก้อนก้อนยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบ
นั้นไปเพราะบ้านเขาก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่ปกติ อืม เงินมัดจำทิ้งไว้หมื่นหนึ่ง
ค่ะ ได้แอร์ไปก็โอ้โหสามสี่หมื่นแล้วมั้งนะ อ่าซึ่งคุณปิยพงศ์นะครับ
บอกว่าต่อไปนี้หากจะให้ใครเช่าบ้านคงต้องคัดกรองอย่างดี
ไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วส่วนภรรยานะครับนางสาวธนิตาเทศศรีเมือง
บอกว่าเธอเป็นคนทำสัญญาเช่ากับนางสาวสุดารัฐเอง
ก็ทำสัญญาเช่าตั้งแต่เดือนมกราคมปีหก๐
เพิ่งต่อสัญญาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราคมหกหนึ่ง
ทีนี้พอหนีไปเนี่ยเรื่องค่าเช่าที่ค้างจ่ายเธอไม่ได้ติดใจนะครับ
แต่บ้านพังเสียหายเนี่ยเธอบอกว่าเธอยอมรับไม่ได้เธอยอมไม่ได้นะครับ

บอกว่าหลังจากรับแจ้งความทางเจ้าของบ้านก็รวบรวมเอกสารหลักฐานต่าง
เฉพาะสัญญาเช่าแล้วก็ภาพถ่ายของคนที่เช่าบ้านมาให้
ตอนนี้ได้ออกหมายเรียกผู้เช่าให้มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
จะได้สอบถามสอบสวนรายละเอียดต่างนะครับ
ถ้าเป็นไปตามเจ้าของบ้านกล่าวหาก็ต้องแจ้งความในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ถ้าออกหมายเรียกสามครั้งไม่มาพบพนักงานสอบสวน
ก็ต้องถูกออกหมายจับต่อไป
เพราะฉะนั้นเป็นคดีแล้วนะครับท่านรีบไปพบตำรวจที่สพเมืองขอนแก่น